คะเรื่องของหน้ากากอนามัยก็ยังต้องบอกว่ายังไม่ได้หาง่าย
คุณหมอก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วย
ให้ใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นผ้าแล้วซักได้

อันนี้ใช้ได้แต่เดี๋ยวนี้คือมีหน้ากากผ้าลงยันด้วย
นี่ผมมีผมมีเดี๋ยวหาก่อน

นี่ค่ะคือของหลวงพี่

น้ากากณปัดตลอดสู้โควิด
สิบเก้า หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยฝากคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรามา
บอกว่าเอามาให้ภาคภูมิกับเขมสอนหน่อย
คุณภาคภูมิต้องเอาไปซักให้ก่อนแล้วค่อยจะใส่
ยังปัดไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ปลุกเสก เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ค่ะ
ด้วยความเคารพหลวงพี่นะคะคือคนก็ถามเหมือนกันว่าโอ้ย
อาศัยจังหวะช่วงโควิดสิบเก้าช่วงคนขาดแคลนหน้ากากอนามัย
แล้วทำมาขายเนี่ยอันละห้าสิบเก้าบาท
คือมีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้จริงจริง มาทำกึ่งกึ่งเหมือนลักษณะวัตถุมงคลหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับแต่หลวงพี่บอกแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะบอกว่าแนวคิดการทำหน้ากากไม่ได้มีอะไรมาก
เรื่องต้นก็คืออยากช่วยแก้ไขเรื่องของหน้ากากที่มันขาดแคลนในช่วงนี้
ทางวัดไผลล้อมเลยทำหน้ากากผ้าณปัดตลอด
ชนิดของหน้ากากอนามัยก็คือเป็นผ้ามัสลินอย่างเหมาะสมครับ
นำมาใช้แทนหน้ากากอนามัยได้รับการยอมรับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกรมอนามัย
มีการตัดเย็บแบบมีช่องสำหรับใส่แผ่นกรองอากาศเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะ
นี่นะคะ ถูกต้องค่ะหน้ากากเนี่ยนะคะ ใส่ฟิลเตอร์ได้
ทำจากผ้าไฟมัสลินชื่อณปัดตลอดเนี่ยค่ะครับ
มีที่มาค่ะมาจากตำราโบราณ อืม
ในการปัดเป่าสิ่งไม่ดีณเนี่ยอดทนหมายถึงอดทนต่อโรคร้าย ครับ
ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าถือเป็นยันครอบจักรวาล อืม
คุ้มครองป้องภัยยันพระเจ้าห้าพระองค์สรรพคุณคือ
ไล่โรคภัยไข้เจ็บ ท้าเวสสุวรรณถือเป็นราชาแห่งโชคลาภ
อันนี้คือยันต่างที่อยู่บนหน้ากากอนามัยนี้นะคะ
เราก็แยกให้ดูนะคะว่าอันไหนมีความหมายยังไงบ้าง
ตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ อ่า นี่ฮะ
ก็มารวมกันไว้สู้กับโควิดสิบเก้า
คือหลวงพี่น้ำฝนท่านบอกว่า
คือหน้ากากอนามัยผ้าแบบนี้คือใช้ได้อยู่แล้วใช้ได้จริง
แล้วก็ที่มีการลงยันเหมือนกับเป็นแบบเรื่องของทางใจ
ที่พึ่งทางใจอะไรแบบนี้ด้วยให้มีกำลังใจในการสู้โรคร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วก็นอกจากกันเชื้อโรคพกไว้เป็นมงคลได้ด้วยนะคะหลวงพี่บอก

ใช่ค่ะชิ้นละห้าสิบเก้าบาทค่ะ

คือปัดยังไงชื่อก็บอกแล้วปัดตลอดสิ่งต่างอาณาเนี่ย
ตรงกลางสุดเลยสำคัญสุดก็คือยัน ของพระเดชพระคุณเป็นยะยันนะเมตตา นั่นเอง
แล้วสุดท้ายก็คือองค์ท้าเวสุวรรณ
มาคอยปกปักรักษาเป็นบริวารแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บทป้องกันสิบทิศ บทบทเจ็ดตำนานบทสิบสองตำนาน
นี่คือการบทสวดมนต์ต่างเพื่ออะไร
ผ้าอันนี้นะครับ โยมใช้ได้ตลอด
โยมเอาไปซักไปอะไรให้มันมีเขามีวิธีซักอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
สามารถใช้จริงได้ตลอดเวลา
แต่อาตมาใช้สามอันเลยครับแล้วแถมยังมี ช่องนี่ครับสอด ช่องเนี่ยสอดนะฮะสอดแผ่นกรองได้อีก
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าจะนำออกมาให้บูชาวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
เสาร์หน้าค่ะครับแล้วก็จะมีการสวดทำพิธีแบบปิดในวิหาร
ถือว่าเสาหน้าเนี่ยเป็นเสาห้าเป็นวันมงคล
ตอนนี้คนจองเยอะเลยกำลังเร่งผลิตให้ทันกับที่ญาติโยมสั่งจองเข้าไปเป็นจำนวนมาก
ก็ต้องปลูกเสกก่อนด้วย ใช่ค่ะอันนี้คือยางแน่เลยที่คุณภาคภูมิเอามา
ยังฮะเดี๋ยวรอรอเนี่ยเสาร์ยี่สิบแปดมีนาคมปลุกเสกเสร็จปุ๊บก็เนี่ยฮะ
เอาไปบูชาเอาไปสวมได้เลยนะครับ คุณสุดปีดาก็ถามหลวงพี่น้ำฝนว่า
ให้สั่งจงสั่งจองแบบนี้นะครับคือหน้ากากผ้าเนี่ยไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมนะ
ของทางกระทรวงสาธารณสุข ใช่ นะครับหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าถ้าจะอาศัยกระแสเนี่ยทำไปนานแล้วนะ เป็นแบบผ้าหลายคนทำ หลายคนทำขายเหมือนกัน
แต่ทำตอนนี้เพราะต้องการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนด้วยการใช้หน้ากากผ้า
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาจะได้มีรายได้ตอนนี้ที่หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ฟุบไปหมด
บางกิจการก็ต้องปิดชั่วคราวเนี่ยเขาจะได้มาช่วยกันเย็บนะฮะทำหน้ากากผ้าของทางวัดเนี่ยนะฮะ
แล้วทางโรงงานเขาก็ได้พิมพ์ไลน์อีกเขาก็มีรายได้อีกนะครับนี่ฮะต้องไปพิมพ์ไลน์แบบนี้
เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
ถูกต้องนะฮะซึ่งคุณสุดปรีดาก็ได้ไปคุยกับเจ้าของโรงงานนะฮะที่เป็นเจ้าของโรงพิมพ์นะฮะโรงพิมพ์ธนาวัฒน์ที่นครปฐม

ที่ได้งานหลวงพ่อมาโอ้โหโชคดีที่สุดที่หลวงพ่อให้งานเรามาทำ
ยังขอบพระคุณหลวงพ่อใหญ่เลยเมื่อเช้าท่านมา
อ่าเนี่ยเราก็ไปสอบถามข้อที่จริงมาให้